เอาละครับความมันที่คุณสัมผัสได้ศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์ที่ ยี่สิบ เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ขวามือครับมุมแดงจอมฝีมือจากบุรีรัมย์ลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรี
ขณะที่ซ้ายมือผมนะครับรายนี้พันโหดจากแปดริ้วฉะเชิงเซาครับ
โอ้โหคุณเก๋ากว่าแต่คุณเตี้ยกว่าสั้นกว่าเนี่ย
วันนี้นี่มั่นใจขนาดไหนจะเอาชนะน้องเขาได้

เขาบอกว่าเดินเข้ามาระวังนะจะเจอแข้งซ้ายกลัวไม่กลัว

เขาบอกเขามาเพียบเลยวันนี้กลัวไม่กลัว

วันนี้น้องมาเต็มที่ครับ อ่าเอา

คนนี้ได้สดคนนี้ได้เก๋านะครับรูปร่างได้เปรียบก็จริง
แต่ว่าต่อน้ำหนักสองปอนด์นี่คือจุดเปลี่ยนหรือเปล่า
ฝ่ายแดงฉายาสายมรณะ
มวยฝีมือจากที่ราบสูง เข่ามฤตยูบูแหลก
ลำน้ำมูลเล็ก ศักดิ์ชัยโชติ
และฝ่ายน้ำเงิน มวยฝีมือจากลุ่มน้ำบางปะกง
กระดูกดีก้านคอผลิตศึก
เชิงมวยลับสับหักล้ม การกอกัมปนาท
เอามาฟังผลการให้คะแนนของรองคู่เอกนะครับ
กรรมการอำนาจสายฉลาด ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์สินชัยจุลวงศ์
มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงสายันเล็ก สี่สิบแปด และเพชรสุพรรณ สี่สิบเก้า ครับ
ล้างตาได้สำเร็จ เอาประวัติของมวยคู่เอกนำรายการเชิญครับพี่ชัย ครับ
ครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีครับ
ชื่อนายนัทพลแสนกล้าอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้ง ชนะ หกสิบ ครั้ง แพ้ สิบเจ็ด เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนพิชิตชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม

ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินการกกรรมนาศชื่อนายการใจดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเซาชกมาแล้วร้อยแปดครั้ง
ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ สามสิบสาม เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนสายันน้อยต่อหลักสองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงก็อยู่ในความดูแลของพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชธนะครับ
มีคุณต่อมินบุรีมีเฮตีที่เด็ดเก้าสิบเก้าดูก็ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ
รายนี้นี่ก่อนหน้านี้สดเหลือเกิน เจ็ดแปด ไฟล์ติดไม่แพ้ใครครับ
แต่ว่าไฟล์สุดท้ายนี่มาสะดุดที่ราชดำเนินนะครับ
วันนั้นแพ้ให้กับทางด้านของ

ขณะที่มุมน้ำเงินเนี่ยช่วงหลังนี่หายไปพักนึงนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้กลับมาแล้วครับ
กลับมายืดเส้นยืดสายได้ สามสี่ ไฟล์แล้วนะครับ
แล้วก็เที่ยวนี้กลับมาซ้อมที่ค่ายมวยกกัมปนาศแล้วด้วย
ซ้อมได้ สองสาม เดือนแล้วอยู่กับพี่กัปนาทชูสุวรรณที่ ฉะเชิงเทรานะครับ
น้ำเงินนี่ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แต่ว่าชื่อเสียงการผ่านมวย โอ้โห ดังตั้งแต่เด็ก
ผ่านมาโชคโชน ทั้งดังทั้งทั้งดวลผ่านมาหมดแล้ว ต่อยที่ราชดำเนิน อ่า
อายุ ยี่สิบเอ็ด ก็จริงนะครับ แต่ว่าอายุมวยนี่ไม่ธรรมดา ครับ
ขณะที่มุมแดงนี่อายุสิบเจ็ดปีครับชกมาไม่เยอะนะครับแต่เก่งเร็วเหลือเกิน
เขาว่ากันว่านี่คือนักชกที่ถอดแบบมาจากยอดมวยอย่างซูเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตครับ
ฝ่ายแดงก็เคยมาโชว์ฟอร์มที่ไทยรัฐทีวีเราไว้แล้วนะครับ
ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มาสองครั้งครั้งแรกมาชนะน็อกยกสี่พายแก้วเกียรติยงยุทธไว้อ่า
และ ครับและครั้งสุดท้ายนี่มาแพ้คะแนนสายันน้อยต่อหลักสองครับแดงครับ
ครับผมมุมแดงได้สดกว่าก็จริงนะครับแต่ว่า
สดกว่ารูปร่างสูงยาวกว่าแต่วันนี้ต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับเดี๋ยวดูครับมีเดียอะไรถึงต่อน้ำหนักครับ
กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ณรงค์ชนะจันทร์ครับ
ผู้สนับสนุนครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ก็ซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชธหรือว่าหมอด้วงนะครับ
คนในวงการมวยรู้จักกันแบบนั้นครับ ขณะที่มุมน้ำเงินครับ
มีพี่กัมปนาศชูสุวรรณครับ เจ้าของค่ายมวยกกัมปนาศ
ที่ฉะเชิงเซานะครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้าการครับ
อย่างที่เรียนไปแล้วครับมวยคู่นี้มีดีคนละอย่างนะครับ
รักพี่เสียดายน้องถ้าชอบความสดที่มุมแดงเลยครับ
ดูกันยาวๆสู้กันหนังชีวิตนะครับมวยคู่นี้ติดตามกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ ไปดูดีครับกางเกงสีน้ำเงินแม่รถออกจากโรงงานดีๆเอาไปโหลดสเตี้ยเลยนะกางเกงสีน้ำเงินการกองกรรมนาศกางเกงสีแดงรูปร่างสูงใหญ่กว่าสดเลยนะครับ
มูลเล็กศักดิ์ชัยโชธสดกับเก๋าพี่ป่าชอบแบบไหน แต่ว่ามันเป็นการต่อ
สองปอนด์นะ เห็นตัวเล็กนี่นะแต่ว่าได้ได้น้ำหนักสอง ปอนด์ หมอนี่กระดูกแข็งโป๊กเลยนะ นี่ลูกศิษย์ของคุณกัปปนาทอีกคนหนึ่ง อ่า ได้น้ำหนักได้น้ำหนักสองปอนด์ อืม
ซึ่งช่วงหลังได้ไประยะหนึ่งก็ไปอยู่กับต่อสุรัตน์ที่ระยอง
แต่ตอนนี้กลับมาอยู่การดูแลของคุณกัมปนาศนะ
ส่วนแม่ลูกศิษย์หมอด้วงเอ๊ะมันด้วงตรงไหน

กางเกงสีน้ำเงินนะคู่ชกถ้าไปมองที่ขานี่
แน่ใจมันสั่นเลยนะพี่ ฝีมือจัดจ้าน
ไม่ได้เลยนะ อืม ลำน้ำมูลเล็ก

ซ้ายจัดจ้านแข้งซ้ายเตะระเบิดเลยนะครับลายนี้
ต่อยหนักต่อยแน่นเอานับเอาน็อกเอาแตกนี่กางเกงสีน้ำเงินไปเลย
ถ้าฝีไม้ลายมือสวยชกยาวชอบเกมยาวนี่กางเกงสีแดงนะ

ประเภทพวกทำลายเวลา

เจ้าการวันนี้ไว้เปียด้วยนะ

หรือว่าหางเปียนำโชคยังไม่รู้นะเดี๋ยวติดตามนะครับ
ไม่ใช่เขาชื่อเปียนะนี่เขาชื่อการเขาชื่อการ

ใช่ อะไรแบแบโบโบนี่ไม่ค่อยมี
เห็นไหมว่า สี่สิบ ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์ในยุคที่จัดอยู่ที่ลุมพินีพระรามสี่เห็นไหม
โอ้โหคู่ไหนคู่นั้นนะถ้าบอกว่าแบเบอร์แบเบอร์แล้วบวมหมด เรียบร้อย

ชั่งน้ำหนักเสร็จกางเกงสีน้ำเงินก็ไปนอนแม่เป็นลุกขึ้นมาไปทับหนังสือพิมพ์ท่าไหนไม่รู้
เลอะ เลย หลัง เลอะเลย เนี่ย ติด หลังมาเต็มไปหมดเลยพี่ป่าแม่มีห้าแถวด้วยนะ
การจัดมวยในยุคนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแข่งขันกันเยอะมากมวยทีวีนะ
โดยเฉพาะที่เรากำลังถ่ายทอดอยู่ในขณะนี้ก็หลายช่องเหลือเกินนะเจอกันนะนะ

แต่ว่าตรงนี้ครับยอดมวยไทยรัฐครับก็ต้องศึกวันทรงชัย

เกงสีน้ำเงินการกกรรมนาศนี่เป็นคนที่แม่เห็นแล้วรู้เลยครับเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีพี่ปา
รักศักดิ์ศรีพวกนี้ไม่ใช่สักน้ำมันนะพวกรักศักดิ์ศรีนะ
แต่ข้างหลังมีสักน้ำมันนะ ไอ้เจ้าการ

ซ้ายจัดซ้ายจะไม่ค่อยขยันเตะไม่ได้นะ
โอ้โหถ้าโดนขวานี่ยุบเลยนะพี่ป่า
เนี่ยพอขู่ทีก็เฮทีครับ

ถ้ามองบนนี่ต้องเฉง้อนิดนึงด้วย

มวยคู่และคู่เอกของเรานะครับผ่านมายกแรก
ฝ่ายแดงก็ลำน้ำมูลเล็กนี่ได้เปรียบสภาพร่างกาย

เกมยกแรกนี่แลกกันคนละฉาดสองฉาดนะ
ยังยังดูชั้นดูเชิงยังสงวนท่าทีกันอยู่

แล้วถ้าใจพี่ไม่ข่มใจน้องนี่แหม่น่ากลัวนะ อ่าช่วงนี้ก็ขอบ น่ากลัวเลยครับ
กาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ ยกแรกผ่านไปนะครับไวเหมือนโกหกคู่นี้น่าสนใจมากนะครับ มุมแดงนี่สดเหลือเกินครับขณะที่น้ำเงินนี่แหม่เก๋าประเภท
ดูไม่เปื่อยเลยครับอ้าวตามต่อยกสองครับ หาน้อยครั้งนะครับที่ปูนจระเข้มาแล้วจะตีรถรถเปล่ากลับบ้านนี่ ยังเลยวันนี้เตรียมเงินมาเต็มกระเป๋ายังไม่ได้แจกเลย วันนี้ยังไม่แจกเลยนะ

ตามเกมกันต่อครับในยกที่สอง
นับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชมครับ

ซ้ายเตะนี่จัดจ้านครับแข้งซ้าย โต้ด้วยขวาครับ ซ้ายยาวๆ

หางเปียนำโชคหรือเปล่านะครับไอ้เจ้าการ
ขยับเดินเลยขู่รุ่นน้องรับแข้งซ้าย
แข้งซ้ายเตะลำตัวพยายาม เจาะ ยาง อ้าว อ้าว
เจาะยางมีสะดุ้งนะพี่ป่า เจอขามีอาการนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นจุดแล้วการเห็นแล้ว
แต่มวยเก่าจะไม่ค่อยเร่งนะพี่ป่าต่อยไปเรื่อย
เผลอมาลงล่างเผลอมาลงล่าง มองล่างขึ้นบนเนี่ย
มั่นใจสูงนะ ดูไอ้เจ้าการขยับ ตั้งใจมากเลยนะ ค่อยๆเบียด
ละเอียดเลยนะครับวันนี้ นี่ครับแข้งขวา
แม่แต่ว่าเจ้าลำน้ำมูลเล็กนี่ยังไม่ยังไม่เร่งนะ
ไม่กลัวด้วย ไม่ตกใจด้วยซ้ายนี่ ไปเรื่อย
เป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งนะครับ ลำน้ำมูลเล็ก ไม่รู้จะออกอะไรอะครับนี่
ก็ถือว่าโต้ได้สวยนะไอ้เจ้าการ เป็นจังหวะที่ยืดแข้งอยู่นะครับซ้ายแลกขวา
ขยับหลอกนิดนึงครับรอจังหวะวางซ้ายลำน้ำมูลเล็กก็ไม่จำเป็นที่ไม่อยากให้เข้าในอยู่แล้ว

เออ ฝ่ายน้ำเงินนี่เก๋าเกมเดิน ขู่เลย ครับ
แข้งซ้ายเข้าลำตัวงามเลย อ้าวแม่เขาว่ากันว่าเชียร์มวยตัวใหญ่ที่ภรรยาที่บ้านไม่ด่านะครับ
ไม่รู้ด่าจริงไม่จริงครับต้องถามพี่ป่าพี่บุ๋มครับ
ไปบนเวทีครับ ยกที่สามคู่นำรายการในวันนี้นะครับ
ลำน้ำมูลเล็กแดงน้ำเงินการก่อกัมปนาศ
ยกดูชั้นดูเชิงครับเดี๋ยวดูยกนี้

สะดุ้งเลยนะลำมุมบุญเล็ก นี่รุ่นพี่ครับอาศัยกระดูก
อยู่ บ่ยั่นอยู่แล้วนะ
แข้งขวาสาด ขยับหลอกแทงด้วยซ้ายครับ ลำน้ำมูลเล็ก

อ้าว
อีกคู่นึงครับเกมของมวยคู่เอกวันนี้

ขวาของการนี่ไปรับไม่ได้นะครับรับเยอะนี่หยุดเลยนะ
เกี่ยวแล้วคืนแบบนี้ไงเนี่ย
วันนี้ มันละเอียดมาก นะไอ้เจ้าการนี่ เตะแบบเถิดเทิงอะต้องเตะแบบ เออ
ชกละเอียดมากเลยวันนี้นี่หน้าสะบัด
หน้าสะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนเลยแค่นี้
สุดมันอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
แม่ลำน้ำมูลก็วันนี้ไม่ใช่ว่าง่ายซะแล้ว
ติดคอตั้งแต่ต้นเลยครับคืนแม่

ดูกาดดูหลวมไปนิดนึงครับ
วางแข้งแล้วทำได้ดีเลยสายันเล็ก

แข้งซ้ายครับรับเต็มเต็ม
เตะตลอดจะเปิดให้ผ่านตลอดหรือเปล่า
ซ้ายของลำน้ำมูลเล็กนี่ครับโต้ด้วยขวา จิ้มลำตัวมีเตะขวา ไอ้เจ้าการไอ้การเตะขวาติดบัง
ล้มแต่ละทีเสียงเฮนี่ดังมากแข้งขวาเตะโต้ตลอดนะโต้คืนตลอด แม่ถ้าดวลแบบนี้นะอยู่ที่ว่า
ใครยุบเลยนะพี่ป่า อาวุธที่ทันกันอยู่นี่ว่าใครยุบถ้าใครยุบเข้าเพชร
ทีเลยพี่ป่าแบบนี้ เกมนี่มันทันเก

เป็นยกของการดวนแข้งเลยนะครับ
โปรโมเตอร์นี่ยังนั่งดูตลอดเลยนะครับชกได้ดีทั้งคู่ด้วยวันนี้ แม่
ใครบอกมวยตัวเล็กมวยตัวเตี้ยไม่มีเสน่ห์พี่ป่าดูชกแบบนี้แล้วเป็นยังไงอะ

ทำท่าจะบ่อยห้อยแล้วมั้งคุณอนุมัติ
ขยับขยับเข้าไปผิดจังหวะนี่การมายาวเลยนะ
มันโต้ขวาตลอดนะไอ้เจ้าการนี่
เตะเอาแบบเถิดเทิงเลยนะพี่ป่าแข้ง
เป็นเกมที่สุดยอดอีกคู่นึงครับหมดยกที่

ฝ่ายการ์ดนี่เดินขู่นะครับ

ลำน้ำมูลเล็กเนี่ยพยายามโยนเข่าครับสวนสวนคืน
ขณะที่น้ำเงินนี่หนักแรงเหลือเกินครับ
ใครที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ
ทั้งคู่นี้ชกกันแบบสามยกนะครับพี่ปะสามยกนี่ยังดูไม่ออกเลยว่าให้ใครชนะนะ

ดูตั้งรับคอยรอบังบังต้องบังกั้นแข้งซ้ายให้อยู่
เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับลำน้ำมูลเล็ก

ต้องดันเข้าไประวังซ้ายก่อนนะครับถ้าไปรับก่อนนี่มันไม่ดีไงพี่ป่า
ขยับแล้วลำน้ำมูลเล็กแม่ไปโดนทางการก่อนทุกทีครับ
แข้งขวาโดนแล้วยุบหรือเปล่าโอ้สวยครับลูกนี้เกี่ยวล่างเด๋อเลย
โอ้โหแลกแข้งแบบนี้ใครยุบใครกระเด็นนี่เห็นนะครับ
ขยับขยับลำน้ำมูลเล็กซ้ายติดบังสองแข้ง เกาะใน ล็อก ล็อกแล้วตีด้วยขวา ใช้ความ
เข้มข้นคู่ขี้แล้วครับคุณผู้ชม
ขยับเปิดเกมครับต้องรีบต้องไวครับลำน้ำมูลเล็ก
ที่แข้งซ้าย ขยับซ้ายไหมซ้ายออก ก่อนเนี่ยนะครับต้องออกซ้ายก่อนนะครับ แข้ง ซ้าย
ถ้าจังหวะเข้าไปผิดจังหวะนี่การออกขวาก่อนทุกที
โต้ตลอดนะครับโต้ตลอดให้เจ้าการ
โต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอก

แข้งขวาเตะพยายามโต้ด้วยซ้ายติดบัง
เอาการตั้งรับรอแล้วการเป็นฝ่ายรอบ้าง
เอาลำน้ำมูลเล็กเดินขยับ ถีบทำไมจังหวะ
แข้งซ้ายเตะเข้าลำตัวโต้เข่าขวา
ล็อกตีด้วยเข่าซ้ายในช่วงปลายยกที่เหลือตรงนี้
โอ้โหเบียดมากครับคุณผู้ชม
นี่แหละวันทรงชัยยอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้
ขยับเข้าหาครับลำน้ำมูลเล็กช้าไม่ได้ครับ
ช้าไปครึ่งก้าวนี่มันแม่มันผิดจังหวะไปหมดครับ
ไปโดนอาการนี่เก๋ากว่าเก็บกินหมดเลย
ถ้าขยับให้ลึกระวังแข้งซ้ายเข้าไปแบบนี้
ต้องขยับก่อนครับเกี่ยวล่างคืนมา เกี่ยว ลง มา แม่ คืนขวาแต่ละ
หนักแรง ต้องแบบนี้แล้วครับ
หนึ่งนาทีที่เหลือตรงนี้ปลายยกสี่สำคัญมากครับคุณผู้ชม
ใช้ตัวใช้ความใหญ่ครับเดินระวังซ้ายไปก่อน
ถ้าเสียจังหวะก่อนนี่การวางแข้งขวาก่อนแล้วหยุดทุกที ลำน้ำมู
แข้งซ้ายลำตัว ปลายยกปลายยกที่เหลือตรงนี้เป็นยังไงอะไรเกิดขึ้น
ถ้าออกซ้ายแบบนี้ทำให้ทางการนี่ออกแข้งขวาไม่ได้
ไปสองแข้งยังไม่คืนไม่คืนคืนไม่คืน
ยบแล้วคืนด้วยซ้ายคืนด้วยขวาวงใน ปั้มตีล็อก ล็อก
พลิกเหลี่ยมหักตีด้วยเขาซ้ายเอาไว้ไง
ตีด้วยเขาขวาตีด้วยเขาขวาตีด้วยเขาขวาไอ้เจ้าการ

ล็อกในแล้วเด้งตีแบบนี้ตีเอาเฮตีเอาเสียงเชียร์ไว้ก่อนเลยครับ
ขยับขวาออกไหม ล็อกในตี เด้งแล้วตี
มวยคู่เอกของเรานะยกสี่นะครับภาพช้านะครับ
ผัดกันลุกกันรับเลยครับฝ่ายแดง
รอจังหวะเตะโดนการนี่ชิงเตะขวาไป สามสี่ แข้ง
มีหักเหลี่ยมดึงการเสียหลักล้มไป
ฝ่ายลำน้ำลึกขยับเข้าหามั่ง
หัวแข้งซ้ายติดเข่า
หวดเข้าไปอีกครับแข้งซ้ายเนี่ย

การก็รอโต้โต้ขวาคืน

ขณะที่แดงบอกว่า
ยังต่อยได้อีกหลายยกครับแรงเหลือนะฮะ
เอ้าติดตามต่อยกที่ห้าครับ

ชัยชนะจะกับบุรีลำหรือว่าฉะเชิงเซาครับ
สามนาทีทองจะเป็นของใครนะครับ
ยังมีเวลาอีกสามนาทีความเก่านี่อยู่ที่น้ำเงิน
ความสดที่อยู่เกงสีแดงแล้วยกสี่

ไม่ออกซ้ายครับเข้าไปโดนขวาของการแบบนี้ก่อนทุกที
โดนเก็บตกไปเยอะเลยนะครับในยกที่
เดี๋ยวดูสามนาทีสุดท้ายแข้งซ้ายจะทำงานหรือเปล่า

สามนาทีแห่งการหาผู้ชนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
เนี่ยชิงแล้วดีดซ้ายก่อนแบบนี้ครับยังพอได้เฮขึ้นมาอีก
มันอยู่ที่การแก้เกมครับหนทางวาง
จะออกมาในรูปไหนจะรับแข้งซ้ายตลอดหรือเปล่าวงในครับ วงในการการดึงเหลี่ยม
ตีด้วยขวาตีขวานอกกันในแล้วตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะนอกกันในเอาขวาตีไปเลยครับการ เข้าขวาตีได้ตลอด ตีเอาเฮนะครับถ้าอยู่นอก โดนซ้ายยาวๆของ ลำน้ำมูลเล็ก นอกโดนซ้าย อ่า
ขยับขยับออกซ้าย ดีกันคนละแบบแล้ว ขวาได้ใน เอาละครับ ซ้ายจะเตะไม่เตะเตะไม่เตะซ้ายเตะ โต้
นซ้ายเตะติดบัง ติดบังไปนิดนึงครับขยับลำน้ำมูลเล็ก ขยับโยกมาซ้ายเตะซ้ายเตะเตะ
เข้าลูกนี้ขยับเดินไว้ เอาละ มา นี่ การเดินออกชิงออกขวาไม่ทันนะครับ
มารอจังหวะสองบ้างแล้ว โยก
โยกไปโยกมาเอาโยกแล้วใครทำได้
ใครทำได้ดีใครทำได้สวยเอาไปครับชัยชนะซ้ายเตะ
โยกแล้วต้องออกด้วยนะครับโยกแล้วต้องออกซ้ายด้วย
ซ้าย ซ้าย แม่ เอาโต้คืนโต้คืน ซ้าย ตีซ้ายตี

ที่กรรมการว่าออกใครครับ

ยังมีเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่า

ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับต้องสับให้ชกอีก

อำนาจสายฉลาดสมบูรณ์แล้วก็ยศพล
วินาทีสำคัญครับในช่วงนี้

ต่างฝ่ายต่างยกต่างฝ่ายต่างขยับต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
ดูว่าจะออกใครครับอยู่ที่กรรมการ
ต่างคนต่างมั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยว ครึ่งนาทีที่เหลือ

ดูอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้

คู่ขี้สูสีปลายยก
เหลืออีกยี่สิบสามวินาที
ใกล้จบใกล้หมดยก
โอ้โหมันต่อยแล้วมันเบียดกันมาก

ผู้ชนะก็สบายไปคนแพ้นี่เสียดายเลย

อยู่ที่จะออกใครหมดยก สุดท้ายให้คะแนนสามคนท่านผู้ชมครับ
มีอำนาจสายฉลาดนะครับ
สมบูรณ์ประพาวงศ์แล้วก็ยศพลสุกุมลนัน
มั่นใจทั้งคู่มั่นใจทั้งคู่
แดงลำน้ำมูลเล็กน้ำเงินการ

ออกใคร ออกใครครับผู้ชนะ

ฝ่ายแดงลำน้ำมูลเล็กนะครับ
ยกที่๕ก็ทำได้ชัดเจนนะครับในยกสุดท้าย

มันจะเสียจังหวะโอกาสหรือเปล่า
ศักดิ์ชัยโชติหรือว่าต่อมินบุรีเอาชนะคะแนนการกอกัมปนาทไป
ในยกสุดท้ายแม่มีเวลาหนึ่งนาทีกว่าๆไม่ได้เดินนะครับ

การก่อกรรมนาศก็เลยแพ้ไป